สวัสดีครับคุณผู้ชมคุณชิสาคุณชนะตอนที่แล้วผมพาไปชมสวนตาลเมืองเพชร
ได้ลองทำอะไรหวาดเสียวหวาดเสียวอย่างการปีนต้นตาลวันนี้มาอีกสวนหนึ่งครับ
สวนตาลนรงอำเภอบ้านลาดจังหวัดเพชรบุรีเหมือนกัน
เมืองเพชรเนี่ยเขาทำสวนตาลเยอะจริงๆสวนนี้มีทีเด็ดที่การเคี่ยวน้ำตาลตะโนดครับ

สวัสดี ครับ คุณพ่อณรงค์ แหม โอ้โหครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดี ครับ

ตอนนี้เคี่ยวเคี่ยวน้ำตาลน้ำตาลตะโนดเนี่ยตอนนี้คือมันยังไม่ได้ที่
ยังไม่ได้ที่คืออะไรเราใส่น้ำตาลไปเกือบเต็มกระทะนี่นะ
แล้วมันก็ยุบลงไปตั้งไฟตั้งอยู่ในกระทะเนี่ยใช้ใส่ฟืนใส่ไฟไปเรื่อย
เรื่อยเกือบสามชั่วโมงนะที่เห็นเนี่ยสามชั่วโมงปั๊บเนี่ยมันก็จะงวดไปเรื่อยๆเลย
มันก็เลยเหยน้ำทีนี้ก็จะกลายเป็นเนื้อน้ำตาลที่เข้มข้นแล้วทีนี้
ถามว่าดูยังไงเดี๋ยวมันจะจะได้ที่เราก็ดูจากฟองเดี๋ยวเร่งไฟให้ดูนิดนึง

ใบตาลเอยแล้วก็เศษอะไรต่างนี่ใช้ได้หมด
ตอนนี้น้ำตาลที่คุณลุงว่าเนี่ยเริ่มได้ที่ที่จะยกแล้ว

ขอบตรงนี้นะมันเริ่มจะไหม้เป็นสีแดงๆ
เห็นเคี่ยวน้ำตาลตะโนดกันจนฟองเต็มกระทะใบใหญ่ใหญ่
แบบนี้แล้วยกลงแต่งานนี้มันไม่จบนะครับ
การทำน้ำตาลตะโนดเมืองเพชรเนี่ย
เขามีขั้นตอนเยอะจริง
มาดูขั้นตอนต่อไปกันครับว่าเอ๊ะเขามีอะไรบ้าง

เพื่อเราเอาลงไปกระแทกในนี้
ถ่ายให้ความร้อนมันมันระเหย
จะใช้เวลากระแทกเนี่ยน่าจะอยู่ประมาณ เจ็ดถึงสิบ นาที
อันนี้เป็นไม้ขนวนเป็นชื่อไม้ขนน้ำตาล

จะลองทำดูไหม ได้ได้ได้ได้
ขั้นตอนต่อไปครับจะตักลงลงกระปุก
อีกหนึ่งสิ่งที่อยากให้ดูกันต่อไป
นั่นก็คือการทำขนมตาลครับ

แต่รู้ไหมว่าเขาทำกันยังไง

ไปครับไปตามผมไปทำขนมตาลกับป้าชิน
แม่ครัวมือดีในการทำขนมตาลของอำเภอบ้านลาดกันครับ

คือมีมีวิธีการทำแบบยังไงยังไง
อันนี้ขนมตาลต้องได้จากตาล

ตอนนี้แม่เขาก็ค่อยๆปอกเปลือกนะครับ
จะเห็นได้ว่าเนื้อจะเป็นสีเหลืองๆแบบนี้

แล้วก็ขยำขยำมันเพื่อให้เนื้อตาลมันออก

นี่แหละครับวัตถุดิบสำคัญของขนมตาล

ขนมตาลจะอร่อยหรือไม่อร่อย
ก็อยู่ที่การยีลูกตาลแบบนี้แหละครับ
คุณผู้ชมครับตอนนี้แม่ชินกำลังหยอดขนมตาล

คุณแม่ครับผมเห็นแล้วผมอดใจไม่อยู่แล้ว

อุ้ยอยากจะกินแบบทั้งหมดเลยอะคุณผู้ชม
บัดทั่วไทยลากันไปพร้อมสีเหลือง
รสนุ่มหอมของขนมตาลแบบนี้ครับ
ส่วนตอนหน้าจะพาไปสะบัดทั่วไทยที่ไหน
อย่าลืมติดตามนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคู่กับสบัดข่าว
และดูสดพร้อมกันทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง